เพราะว่าไม่อยากให้พลาดเลยเรื่องราวของขโมยขโจร

ให้มันมาทุกวีทุกวันแต่มารอบนี้นี่นะ

เจ้าของร้านสุดจะทน
ไม่ไหวต้องทำอย่างนี้ฮะ

ลิงครับ มันสนจริงครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
นะครับกำลังหลอกล่อหลอกซ้ายหลอกขวา
เนี่ยแล้วเจ้าลิงตัวนี้มันดื้อแล้วมันก็สน
มันเป็นลิงเพศผู้นะอายุประมาณสี่ถึงห้าปี
กำลังวัยชะกันในวัยลิง
ค่ะ มันปีนป่ายอยู่แถวเนี้ยในร้านกาแฟร้านนี้ครับอยู่แถวริมถนนสุขุมวิทสามตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราดนะ

แบบนี้ต้องยิงฮะ

ยิงยาสลบครับ

กระโดดจะพุ่งใส่ช่างภาพเลยเห็นไหม
ไปทั่วร้านเลยจริงแรงเยอะมากนะ
เอาล่ะงานนี้มีเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์เขามาด้วยนะ
เขาเชี่ยวชาญในการจัดการกับสัตว์ที่มันค่อนข้างจะดุร้ายแบบนี้นะครับ
ทำการเป่าลูกดอกยาสลบ

ก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบนาทีโดนเข้าไปหนึ่งดอก

สักพักยังไง ห้อยแล้วห้อย

ดแรง แต่ลงมาในนี้พอดี นี่

อีสวิง เออ

นี่แหละครับรอรองรับไว้อยู่แล้ว
นี่ล่วงมาดังครบตกใส่พอดี

ไปถามกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะเนี่ย
พี่เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าไอ้ลิงตัวนี้มันมาประจำ
มันมารื้อค้นเจ้าของที่ร้าน
ยิ่งเช้านะทางร้านก็ต้องสั่งอาหารสดมา
เพราะเตรียมจะเอามาทำอาหารให้กับลูกค้า
มีอะไรบ้างอะผักผลไม้ไข่ไก่
ไอ้ลิงตัวนี้กินเกลี้ยงเลยครับ

ใช่ครับคือถ้าพนักงานมาไม่ทัน
ข้าวของในร้านก็จะเสียหาย
เดินลื้อคุยกระจุยกระจายหมดเลย

ก็บุกไปถึงครัวเลยนะเห็นว่า

แล้วคาดว่ามันน่าจะอยู่กับฝูงในป่านั่นแหละ
อยู่แถวป่าชายเลนริมแม่น้ำตราด
แต่ทีนี้ มันคงเป็นลิงมีปัญหา
หนีฝูงออกมาอยู่ตัวเดียว
อันนี้ก็ดูมันฟันผูหรือยังไงฮะ

คือมันหลุดออกมาจากฝูงแล้วก็มาที่ร้านแห่งนี้แทบทุกวัน
ยังดีมาตัวเดียวไม่ชวนเพื่อนมาด้วย

ทางพี่กู้ภัยก็ติดต่อให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ

ไปส่งคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
ไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่เนาะ

ที่นี่ที่ไหน นั่นน่ะสิ
บุกมาบ่อยเดี๋ยวจะโดนยิงยาสลบอีกนะ